ยังอยู่ที่สุโขทัยนะคะเขาบอกว่ายามวิกฤต

อาจจะทำให้คนที่โกรธกันเกลียดกันกลับมารักกันก็ได้
เพราะว่าที่สุโขทัยค่ะเขามีเพื่อนบ้านคู่นึง
เขาบอกว่าปกติไม่ชอบคุณป้าเลยคุณป้าอยู่บ้านฝั่งตรงกันข้ามเลยนะ
คุณป้าบ่นทุกวันบ่นได้ทุกเรื่องนะคะ
แต่พอถึงน้ำท่วมเขาบอกเขาเห็นใจก็เลยช่วยเหลือคุณป้าค่ะ ความเหน็บหนาวได้ผ่านไป ฉันต้องการเจ้าข้างเคียงและมีใจ ยามราตรี
เธอ เท่าที่มี ชีวิต ถ้อยคำลา คำนั้นครั้งสุดท้ายมอบแก่กัน และเฝ้ารอ วันที่หวนมา พบเธอ บ้านอยู่ตรงข้ามกัน ปกติโกรธกัน อ่า
เพราะว่าคุณป้าฝั่งทางนู้นขี้บนเขาบอกแบบนี้นะ
ได้ทุกเรื่องเลยเป็นที่รำคาญของเพื่อนบ้านทั่วไป
แต่พอน้ำท่วมแบบนี้สูงด้วยไหลแรงด้วย
คุณป้าออกไปไหนไม่ได้นะคะ

เอาข้าวเอาขนมเอาเครื่องดื่มผูกใส่ถุง
แล้วก็ชักรอกส่งไปให้คุณป้าถึงบ้านเลย
ท่ามกลางกระแสน้ำที่เชี่ยวกรากขวางทั้งสองบ้านอยู่

แล้วก็บอกด้วยว่าน้ำที่มันท่วมสูงน้ำแรงแบบนี้
อยู่ในซอยวัดกำแพงงามอำเภอเมืองสุโขทัยค่ะ
คลิปนี้โพสต์ไปไม่ถึงวันนะเขาบอกคนดูสองล้านคนแล้ว
ทุกคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นบอกขอบคุณน้ำใจนะ
ที่ช่วยเหลือเพื่อนบ้านทั้งที่ปกติแล้วไม่ค่อยถูกกันเนี่ยนะคะ
บางคนบอกว่าสุดยอดจริงคนไทยไม่ทิ้งกัน
หลังจากนี้ไปน้ำลงแล้วน่าจะดีกันได้แล้วล่ะ
เลิกลาเลิกลา แล้วตัวพี่เขาสักมาทั้งตัวเลยนะ
ใครเจอก็กลัวพี่เขาแต่นี่คือน้ำใจ
ที่อยู่ข้างในเนี่ยโหยิ่งใหญ่เหลือเกิน